เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
เห็นภาพแบบนี้แล้วแบบโอ้โห

เพราะลูกหมูที่เลี้ยงไว้ในคอกเก้าตัว
มันตายหมดเลยตายเกลือนเลย
และที่สำคัญมันถูกขย่ำจนตายนะคุณนะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของหมูเขาถ่ายไว้หน่อยนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะเจ้าของหมูมาส่องดูนะฮะ
โอ้โหสัตว์ร้ายที่ไหนมาขย่ำจนลูกหมูคอขาดขาขาด
เป็นแผลเวอะหวะแบบนี้นะครับนี่ฮะสภาพลูกหมูเก้าตัวนะครับ
ที่เจ้าของหมูบอกว่ามันน่าจะโดนสุนัขมากัด
กัดจนร่างเวอะหวะตายเกลื่อนคอกเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในคอกหมูของคุณลุงประนอมภูตลา
หรือว่าลุงนอมอายุเจ็ดสิบห้าปี
ที่บ้านป่ารังคุ้มโคกประดูกที่ตำบลเจริญ
อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะครับ

พบว่าลูกหมูเหล่านี้อายุประมาณสักสองเดือน

แต่ละตัวมีรอยแผลจากคมเขี้ยวของสุนัขครับ

ขณะที่บางตัวคุณมีรอยคล้ายกับถูกกัดแทะ
กัดกินเนื้อแหว่งหายไปด้วยนะ
นี่คือมันกินหมูสดเลยนะฮะ

คงดิ้นทุรนทุรายและพยายามวิ่งหนีเต็มที่เลย
เพราะว่าคุณภาพมันน่าสยดสยองเหมือนกันนะ
เลือดสาดเปื้อนเต็มคอกเลยนะครับ
บริเวณพื้นปูนภายในคอกหมู
พบรอยเท้าสุนัขเกลื่อนคอกเช่นเดียวกัน
แล้วก็ยังพบสุนัขเพศผู้สีขาวดำ
วนเวียนอยู่บริเวณหน้าคอกหมู

อาจจะเป็นตัวที่รอเข้าไปกัดกินซากลูกหมู

มันอาจจะมีตัวอื่นก็ได้
ที่กระโจนเข้ามากัดลูกหมูจนตาย
คือลุงนอมเจ้าของหมูเนี่ยยังต้องหาอยู่นะ
หาสาเหตุและต้นต่อหาตัวการอยู่นะครับ
นอมเล่าให้ฟังว่าช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
พอได้กลับมาบ้านแวะเข้ามาดู
ยังเห็นลูกหมูอยู่ในคอกตามปกติเลย

ภาพที่สะเทือนใจมันก็เกิดขึ้นครับ
ลูกหมูนอนตายเกลือนเลือดท่วมไปหมดเลย
จริงลูกหมูทั้งหมดหากจะเอาไปขาย
ก็ได้เงินประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทแล้วนะครับ ค่ะ
ทีนี้ลุงนอมค่ะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครแสดงตัวเลยนะ

แต่มีชาวบ้านให้ข้อมูลว่า
สุนัขตัวที่เข้ามากัดหมูของลุงนอม

ก็อยากจะให้รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ถ้าไม่ใช่และเป็นสุนัขจรจัด

เอาสุนัขกลุ่มนี้หรืออาจจะเป็นตัวหรืออาจจะเป็นกลุ่มเนี่ยนะคะ

เพราะลุงนอมบอกว่าที่ผ่านมาสุนัขตัวนี้
ก็เคยไล่กัดเป็ดไล่กัดไก่ของชาวบ้านตายมาแล้วหลายตัว
มันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกกับหมูของลุงนะ

เขียวเป็นเพื่อนบ้านที่ถูกสงสัยว่าเป็นเจ้าของสุนัขตัวที่ก่อเหตุ
เขียวยืนยันป้าเขียวไม่เคยเลี้ยงสุนัขตัวนี้
แล้วก็ไม่เคยเลี้ยงสุนัขหลายตัว
เลี้ยงนะแต่เป็นแมวกับเป็ดแล้วก็ไก่

วันนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่คอกหมูอีกครั้งค่ะ
ไปเจอกับลุงนอมลุงนอมก็มาที่ที่คอกหมูนะคะ
มาเก็บซากลูกหมูทยอยเอาไปฝัง

นี่นะคะลุงน้องบอกว่าประสานรถไถมาช่วย
ขุดหลุมฝังแต่รถไถยังไม่ว่าง
ลุงนองบอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ไม่มีเงินทุนจะเลี้ยงหมูแล้วนะคะ
หากจะเลี้ยงก็ต้องไปกู้ยืมเงินมาลงทุน
เพราะว่าที่เสียหายไปบอกว่าน่าจะสามสี่หมื่นนะคะ

เขาไม่รับหรอกว่าหมาเขาหมาหมามันมาแต่อื่น
แต่เขาเอาให้เขามากินเลยมาอยู่

หมื่นห้ากว่าแล้ววะแต่จังหวัดเตว่าท่านี้

แล้วแต่ว่า แล้วนี่จะเอาเงินไหนมา เอาเงินไหนมาซื้อเพิ่มอีกเนี่ย ไม่
ยังไม่รู้เลยต้องไปยืมเขาแล้ว

ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นสุนัขตัวไหนกันแน่

สุนัขต้องสงสัยก็กลายเป็นว่าอาจจะเป็นสุนัขไม่มีเจ้าของหรือเปล่า
เพราะว่าป้าเขียวแกก็บอกว่าสุนัขตัวนั้นไม่เคยเลี้ยง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ประสุทธิ์ก็ต้องลงมาในพื้นที่
เพื่อมาตรวจสอบหาร่องรอยว่าหมูเหล่านี้ถูกสุนัขหรือว่าสัตว์ร้ายอะไรเข้ามากัดนะครับ
ซึ่งก็ดูว่าหากเป็นสุนัขเลี้ยงเจ้าของสุนัขก็ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
หากเป็นสุนัขจรจัดนะครับก็ต้องจัดการส่งเจ้าสุนัขจรจัดเหล่านี้ไปที่ศูนย์กักกันครับ
เพื่อไม่ให้มาก่อเหตุในการทำร้ายสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านอีก
แต่ถ้าเป็นสุนัขจรจัดจริงนะคุณลุงนอมก็อาจจะไม่ได้การชดใช้ค่าเสียหายไงคุณ
นี่ลุงนอมบอกว่ารอรถขุดดินรถขุดดินก็ยังไม่มา
ลุงก็ต้องขุดทีละหลุมทีละหลุมแบบนี้
เอาหมูฝังนะฮะ สงสารลุงนะสงสารลุงเนาะ ครับ